เห็นเขาว่าเป็นเรื่องของการโกงความตาย

จะทำให้คนที่ติดอยู่ใต้รถแท็กเตอร์เนี่ย

แล้วเมาได้ที่ปั๊บไปยืนข้างรถแท็กเตอร์

แล้วมันดึงเขาเข้าไปอยู่ข้างใต้รถเนี่ย

โอ้โหนี่เดี๋ยวต้องฟังเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ที่เห็นเหตุการณ์จะเลย
แล้วก็เข้าไปถามว่าตายหรือยังตายหรือยัง

จังหวะนี้ค่ะจังหวะที่พยายามที่จะดึงเขาออกมาเนี่ย
พยายามช่วยชีวิตแล้วมันดึงออกมาเลยไม่ได้นะคุณ

ว่าไอ้คมมีดอะใบมีดนั้นน่ะ
ถ้าเกิดพลาดนิดเดียวนี่คือโอ้โหครับ

เรื่องนี้โกงความตายกันยังไงเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อคืนค่ะคุณผู้ชม
จุดตรงนี้มันเป็นลานดินสามแยกหลังหมู่บ้าน

กู้ภัยกู้ชีพโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราชเนี่ยนะคะ
ต้องช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าโกงความตายเนี่ย
คือนายสมบัติมณีทิพย์อายุห้าสิบสามแล้วนะ
นอนอยู่ใต้รถแทรคเตอร์แล้วสภาพนะ
ตอนที่ดึงเขาออกมาได้เนี่ยเนื้อตัวเขามอมแมม
ติดอยู่ข้างใต้รถนี้นะคะ
กู้ภัยเขาต้องให้ชาวบ้านนะที่เขาขับแทรคเตอร์เป็นอะ
ค่อยนะคุณค่อยยกใบมีด
เออขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดไม่ให้กดทับร่างของนายสมบัตินะคะ

ไม่ได้ไม่ได้ จะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้
เพราะทั้งหมดทั้งมวลมันอันตรายต่อคนที่ติดอยู่ทั้งนั้นเลย
ถูกต้องเพราะว่าตัวนายสมบัติเนี่ยนะ
เขาผ่านการโดนลากครูดมาแล้วเป็นสิบเมตร

ทีนี้พอเอาตัวออกมาได้เนี่ยสภาพเขาก็เมาไม้
เจ้าหน้าที่ก็เอาตัวไปรักษาค่ะ
ก็ต้องไปสอบถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ก่อน
คือนายเพียรสอนมั่งเนี่ยนะคะเล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้ใหญ่บ้านได้ว่าจ้างรถแท็กเตอร์นี้นะ

พอเสร็จจากงานแล้วนายสมบัติก็ตั้งวงทานอาหาร

แล้วนายสมบัติก็จอดรถแท็กเตอร์อยู่ตรงนี้
พอดื่มเสร็จปั๊บจังหวะนั้นน่ะ
นายสมบัติกำลังจะกลับบ้าน
รถสตาร์ทไม่ติดคั่วแบตมันหลวมคุณ

ก็เลยมีการไปช่วยเจ้าของรถแท็กเตอร์

ระวังนะเนี่ยรถเข้าเกียร์ว่างหรือยัง
ทีนี้นายสมบัติบอกว่าอ๋อเนี่ยเข้าเกียร์ว่างแล้ว

ตอนที่นายสมบัติเนี่ยนะเขียคั่วแบตเนี่ยเครื่องยนต์มันติด
แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นคือ
ปรากฏว่ามันไม่ได้เข้าเกียร์ว่างมันเข้าเกียร์ถอยหลังอยู่
แทรคเตอร์ก็เลยดึงร่างของนายสมบัติ
นายสมบัติล้มแล้วก็ดูดเข้าไปอยู่ข้างใต้ค่ะ

อันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นรอยครูดเนี่ย
คือรอยที่รถแท็กเตอร์ลากร่างนายสมบัติไปอีกเป็นสิบเมตรเลยนะคะ
จังหวะนั้นเนี่ยคนที่เขาเห็นเหตุการณ์

ผมเนี่ยนะกระโดดออกไปแทบไม่ทันอะ
ตอนเช้าเราไปตามข่าวเรื่องนี้นะ
ก็ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ที่บอกโอ้โหระทึกเหลือเกิน
คิดว่านายสมบัติตายแน่แล้วตอนนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วรู้ไหมทำไมรถมันถึงหยุด
เพราะว่ามันไปเจอคันดินคุณคิดดูสิ
ถ้าเกิดไม่เจอคันดินเนี่ยนะแล้วรถมันไปต่อเนี่ยอุ้ย

เขาก็เล่าให้ฟังนะตอนแรกรถจอดอยู่ตรงนี้นะ
แล้วตอนลากร่างเนี่ยนู่นลากไปนู่นไปถึงเกือบเนิน
แล้วก็ตอนที่เห็นนายสมบัติเนี่ย

เองตายหรือยังหายใจอยู่หรือเปล่าขาขยับได้ไหม
อยู่นายสมบัติขยับขาได้
เขาเลยบอกโอ้โหมันโกงความตายแน่นะฮะ

โดดขึ้นรถแท็กเตอร์เลยไปบิดกุญแจก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวรถมันจะถอยไปอีกเนี่ยนะคะ
ซึ่งอันนี้ทางคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
ชาวบ้านเขาเชื่อเชื่อเกี่ยวกับพวกเป็นเรื่องความเชื่อค่ะ
ว่าแต่ละปีเนี่ยคือจะมีการทำพิธีเส้นไหว้
ขอเจ้าที่เจ้าทางให้ปกปักรักษา
แต่อันนี้ก็ก็กังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะ
มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกอะไรเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อหรือเปล่า
สงสัยเข้ามาถ่ายดินแล้วไม่ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางไง
ไม่ได้ขออนุญาตท่านท่านก็เลยลงโทษให้

อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์โกงความตายนะคะ